สินไทยก่อนกลับก็มีการโชว์ความสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยนะครับ
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเมื่อวานนี้
โดยวินัยทรงพลสุขจันทร์อธิบดีกรมยุโรป
นายจรัมพรโชติกาเสถียรกรรมการและผู้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ร่วมกันเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่คณะเยาวชนไทยจากนครชิคาโก
ที่เข้าร่วมโครงการเยาวชนไทยในเขตมิดเวสของสหรัฐคืนถิ่นนะครับครั้งที่หนึ่ง
ศึกษาด้วยครับ ส่วนการแสดงเริ่มจากการเล่นดนตรีไทยในชุดโหมโรงปิดท้ายด้วยการโชว์เล่นดนตรีไทยเรียกเสียงปรบมือจากผู้คนได้เป็นอย่างดี
จากนั้นเป็นการแสดงหน้าตสินอีกสามชุดคือชุดรำไทยลีลาอ่อนช้อยสวยงามทีเดียวครับ
การแสดงชุดระบำกวางหรือว่าระบำมรึคระเริงนะครับ
แล้วก็การแสดงวงโปรงลางสร้างความสนุกสนานเป็นอย่างดี
เนื่องจากว่ามีอาจารย์ชาวอเมริกันได้ไปร่วมเป่าแคนด้วยนะครับ
ส่วนไฮไลท์ของงานคือการประลองเพลงขิมระหว่างเยาวชนไทยจากนครชิคาโกกับนักเรียนจากจังหวัดราชบุรี
ส่วนผลการตัดสินปรากฏว่าคณะกรรมการให้เสมอกันและรับโล่รางวัลทั้งสองคณะครับ